คุณผู้ชมเดี๋ยวต่อกันที่ข่าวนี้ละกันนะคะ
ต่อเรื่องมูเตลูเลยละกันคุณผู้ชม
เรื่องนี้บอกเลยนะว่าถ้าใครไม่เชื่อเนี่ย
อย่าลบหลู่เพราะมันเกิดขึ้นกับคนคนนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์คุณผู้ชมเออที่มาบวงสวงซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ
ที่เทวสถานย่านลาดพร้าวแห่งหนึ่งค่ะ งานนี้นะคะ
เต๋าก็ไม่ลืมเข้าไปไหว้พ่อพญานาค
คือเขามีความเชื่อเรื่องพญานาคมากนะคะสำหรับเต๋าเอง
แล้วก็หวังว่าจะให้พ่อพญานาคนั้นเนี่ย
ทำให้ดวงเนี่ยมันปังค่ะแล้วก็ดังค่ะ
ไปไหว้พญานาคมาใช่ครับแล้วเขาเรียกมาบวงสวงก่อน
เดี๋ยวก็ต้องตามไหว้ให้หมดมีครบเลย แต่เราก็เป็นลูกหลานพ
ญานาคไหมคะเพราะเป็นคนอีสานด้วย อ่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจครับแล้วแต่ความเชื่อครับ
ก็ไม่ได้แบบว่าต้องไปทุกวันต้องไปประจำต้องไปทุกวัดอะไรอย่างนี้
ของแบบนี้ก็นับถือเอาไว้อยู่ในใจนะคะ

งานเดียวกันค่ะเจอสาวสวย

หันมามีงานแสดงบ้างดีกว่า

เขาก็บอกว่าคนนี้ก็ไหว้พระ
ทุกทีก็ขอให้งานราบลื่นก็แล้วกัน
ส่วนกับแฟนใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไป
ก็จะทราบเนาะน้องเบียร์เขาเซ็กซี่
ก็เซ็กซี่เลยแหละค่ะแต่ว่าแฟนเขาเป็นห่วงอยู่สองเรื่องคือหนึ่งเลย
ระวังคนแนวแบบโรคจิตนะกับ
คือคนที่มาคอยแบบสะกดรอยตามแบบนี้ให้ระวังเอาไว้
ปกตินะคะคือก่อนหน้านี้เราเป็นยังไงเขาก็เขาก็เห็นอยู่แล้วค่ะ
รับรองเชื่อว่านุ่มนะติดตามซีรีส์เรื่องนี้อย่างแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วต้องบอกว่าน้องเนี่ยถือว่าเป็นเน็ตไอดอลที่ทำให้หนุ่มเนี่ยหัวใจสั่นสะเทือนอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ